สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าสภาพอากาศต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยท้องฟ้าจะเปิด
ตอนกลางวันอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวแต่เรายังคงเตือนภัยนะคะ
คลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันค่ะ
เนื่องจากอิทธิพลทางอ้อมของพายุโซนร้อนฉอยหวั่นนะคะ
ตั้งชื่อโดยฮ่องกงค่ะคุณผู้ชม พายุลูกนี้เคลื่อนตัวอยู่บริเวณฟิลิปปินส์ค่ะ
แต่จะไม่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะคะจะเคลื่อนตัวขนาบไปกับหมู่เกาะต่างๆนั่นเองค่ะ
พายุลูกนี้ได้เหนียวนำลมค่ะคุณผู้ชมในประเทศไทยของเรา
ให้มรสุมฝนประจำฤดูมีกำลังแรงขึ้นทำให้ฝนพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันนั่นเองค่ะ
ส่วนพี่น้องนะคะที่ต้องเดินเรือนะคะสิ่งที่ต้องระวังเลยคือต้องตรวจสอบความปลอดภัยนะคะ
จำง่ายเลยค่ะถ้าเกิดคลื่นสูงขนาดไหน
เรือต้องสูงกว่านั้นสามเท่าค่ะเพราะฉะนั้นคิดง่ายๆค่ะ
ถ้าเกิดว่าคลื่นสูงสามเมตรเนี่ยเรือเนี่ยก็จะต้องสูงกว่านั้นสามเท่าค่ะ
ถ้าคลื่นสูงหนึ่งเมตรเรือต้องสูงเท่าไหร่คะลำเรือต้องยาวกว่าสามเมตรนั่นเองค่ะ
จำง่ายค่ะคุณผู้ชม วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศไต้หวันค่ะ
เพราะว่าที่นั่นต้องเผชิญกับวิกฤตภัยแรงในรอบ ห้าสิบหก ปีค่ะ ครั้งใหญ่เลย
เชื่อหรือไม่คะว่าพื้นที่แห่งนี้เคยมีน้ำใสไหลเย็นนะคะ
และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองไทยนานของไต้หวันนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้นะคะหลังจากที่ไต้หวันไม่มีไต้ฝุ่นพัดเข้ามา
ไม่มีอะไรหอบนำลมหอบนำฝนมาตกเหนือ
ทำให้ต้องเผชิญกับภัยแรงอย่างที่เห็นค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ